บอกเลยนะคุณว่าช่วงนี้อากาศร้อน
แต่ยังไม่ร้อนเท่ากับตาของดิฉันในตอนนี้
คือตอนนี้อิจฉาตาร้อนหนักมาก
สำหรับคู่รักในวงการบันเทิงของเรา
ต้นหอมสกุลตลาแล้วก็สันประชากร

ยิ่งลูกดกไม่ใช่ไม่ใช่ยิ่งทะเลาะกัน

โอ้โหคุณตั้งแต่เขาเลิกคุยกันไปพักนึง

คือหนุ่มซันเนี่ยเขาเคยงอนใช่ไหมพอใจอ่อนกลับมาคืนดีก็ดูเหมือนว่าดีกรีความหวานของคู่นี้จะทะยานสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยนะ
ไหนจะควงกันไปกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟนที่ญี่ปุ่น
พร้อมกับหนีบช่างภาพตามไปเก็บโมเมนต์สุดฉ่ำ
ราวกับว่าถ่ายพรีเวดดิ้ง ในช่วงต้นเดือน อุ๊ยตายแล้ว
แล้วคุณรู้ไหมว่าช่วงวันเกิดเขาอายุครบ ยี่สิบแปด ปีวันเกิดหนุ่มซัน

จ้าสิบสามเมษายนที่ผ่านมานี้เอง รุ่นเดียวกับดิฉันเลย
นั่นน่ะสิแต่ต้นหอมในรุ่นไหนก็ไม่รู้นะคุณ

โอ๊ยน่าจะรุ่นพี่นิดนึงอย่างนี้
ซึ่งสาวต้นหอมเนี่ยเขาเล่นใหญ่มากทำของขวัญวันเกิด
ด้วยการอะไรรู้ไหมรีโนเวทคอนโดให้เป็นของขวัญวันเกิดจ้า
แบบที่ไม่บอกก็คงคิดว่าเป็นการเดคอเรทเรือนหอวันแต่งงานแน่นอนนะคุณ
อย่างนี้ก็ได้เหรอ เอออย่างนี้ก็ได้เหรอเล่นใหญ่ใส่เต็มมาก
น่าจะมาจากหอมสันอันเดอร์สกอร์สันหอมนั่นแหละ
ซึ่งเพิ่งจะเปิดใช้เมื่อ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมานะคะ
ถึงเมื่อช่วงเช้าของวันนี้เป็นเวลา ยี่สิบสอง วัน
ยอดฟอลลอเวอร์ก็แตะไปแล้ว หนึ่งหมื่นสามพัน คนนะคะ
โพสต์บอกแฟนคลับถ้ายอดฟอลครบสองหมื่นเมื่อไหร่
จะจัดภาพสวีทหนึ่งรูปเป็นของสมนาคุณ
แต่ต้องบอกว่ามีลุ้นนะคะเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ย
ยอดฟอลโลก็พุ่งพลวดจนแตะ
พัน คนตั้งแต่ช่วงค่ำวานนี้คือไวมากคือมีคนเชียร์เขาเยอะมาก

ใช่เอาเป็นว่าไม่ว่าจะแตะ
หรือว่าทะลุไปถึงหลักล้านฟอลลอเวอร์ก็เชื่อว่ายังไงซะ
จะต้องมีช็อตมุ้งมิ้งกิงกล่องแก้วมาฆ่าคนโสด
หลายคนอยู่แน่นอนเลยนะคะ
คือต้นหอมเนี่ยเขาเคยลั่นวาจาไว้คุณจำได้
เขาบอกว่าถ้ามีแฟนนะได้เห็นช็อตหวานอย่างแน่นอน

เอาจนคนโสดเนี่ยอยากจะปาดคอตัวเองหงายหลังไปเลย
เอาจริงนะพวกคนโสดที่ตามตามอย่างเราก็อยากเห็น
ก็ไปกดตามก็ไปกดเออให้มันถึงสองหมื่นกันเร็วแล้วกัน
ดิฉันว่าคืนนี้เราอาจจะได้เห็นก็ได้อะ
คือจะมุ้งมิ้งเบอร์ไหนคือที่เห็นมาเนี่ยยังไม่มุ้งมิ้งเหรอคุณ
เออนั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ สงสัยอยู่เหมือนกันว่าช็อตที่มันหวานกว่านี้จะเป็นยังไงนะ เนาะ มุ้งมิ้งเบอร์ไหน